การเปิดตัวของสโมสรฟุตซอลกันบ้างนะครับการท่าเรือฟุตซอลคลับ
ก็ได้มีการเปิดตัวผู้สับสนุนหลักแล้วก็นักฟุตซอลนะครับ
ที่จะลุยศึกการแข่งขันในครั้งนี้นะครับที่เราก็เห็นไปแล้วนะครับ
สองเกมทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง ก็มีการเปิดตัวที่โกดังสเตเดียมครับ
รังเย่าของสโมสรพร้อมกับเปิดตัวนักฟุตซอลนะครับนำโดยเลิศชายอิสระสุวิภากร
ดีกรีทีมชาติไทยและสองผู้เล่นหน้าใหม่นะครับอย่างสราวุธใจเพชรและอนุกูลมินิ
รวมถึงกุญซืออุดมทวีสุขครับที่สร้างผลงานล้มแชมป์เก่าเกมแรกนะครับ
ประธานที่ปรึกษาสโมสรบอกว่าขุมกำลังชุดนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์แน่นอนนะครับ
โดยมีงบทำทีม สิบ ล้านบาท